ส่วนเรื่องนี้จะเอาลูกปืนไหมนี่เป็นคำถามของเสียรถเบ้นคนนึงค่ะ
คุณผู้ชมเหมือนกับมีเรื่องกันวิวาทะกันกับคนขับรถตู้บนถนน
แล้วไปถามเขาว่าจะเอาลูกปืนไหมเท่านั้นไม่พอต่อยเขายับ
เดี๋ยวดูช่วงนาทีเกิดเหตุบนถนนที่มีการขับรถแล้วเกิดเรื่องกันก่อนค่ะ
ผมขอโทษพี่แล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ผมขอโทษแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยผมขอโทษแล้วเมื่อกี้ ผมเปิดไฟผ่าหมากให้พี่แล้ว อะไร ฮะ เหี้ย ฮะ ขอโทษอะไร ไปไฟมาอะไรมึงเข้ามาตรงไหน ฮะ มึงเข้ามาตรงไหน ฮะ ก็ใช้ ผมขอโทษแล้วเมื่อกี้ ผมขอโทษพี่แล้วจริงๆครับ ผมเข้ามาน่ะผมรู้ ไม่เอาครับ ไม่เอา ผมขอโทษ มึงไปโรงพัก มึงเอาลูกปืนไหมมึงเอาลูกปืนไหม มึงเอาลูกไหมมึงเอาลูกปืนไหม มึงเอาลูกปืนไหม
โอ้โหกล้องหน้ารถจับภาพแล้วก็เสียงได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
คุณผู้ชมจะเอาลูกปืนไหมมึงจะเอาลูกปืนไหม
คนขับรถเบ้นถามนี่เนี่ยคุณผู้ชมลักษณะคล้ายกับมีการขับปาดหน้ากระชั้นชิดอะพี่คิง
ทำไมถึงรุนแรงกันแบบนั้นล่ะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นน่ะสิคะซึ่งเราก็ไม่แน่ชัดว่าก่อนที่จะมีวงจรปิดจุดนี้เกิดขึ้นมันเกิดอะไร
หรือเขามีการขับไล่ตามมาหรือเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ไหมอันนี้ยังไม่ทราบ
แต่ที่แน่ๆจากภาพกล้องหน้ารถจะเห็นว่ารถเบนซ์ลักษณะของการเปลี่ยนเลนกระทันหันมาฝั่งขวามือ
แล้วก็ลงมาต่อว่าด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายกับคนขับรถตู้
แล้วก็ถามเขาด้วยว่าจะเอาลูกปืนไหมมึงจะเอาลูกปืนไหม
คนขับรถตู้ก็พยายามที่จะบอกว่าผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
คือเหมือนในเสียงกล้องหน้ารถก็จะได้ยินเสียงขอโทษอะนะคะ
แต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้ดูเย็นลงเลย
เรื่องนี้เกิดขึ้นกลางดึกนะคะของวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ช่วงจังหวะหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าตัวคนขับรถเบนท์เนี่ยยังมีการชกใบหน้าคนขับรถตู้
จนเขาดั้งแตกแบบเนี้ย
ต้องเย็บด้วยนะคะมีรอยแตกแล้วก็บาดเจ็บที่บริเวณใบหน้า
แล้วก็ผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามผู้เสียหายค่ะ
คือนายธีรพัฒน์นะคะวัยสามสิบแปดปีคนขับรถตู้
เบื้องต้นเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วที่สพวิชิต
ในพื้นที่เกิดเหตุนะคะเพื่อที่จะดำเนินคดีกับคนขับรถเบนท์นี่แหละ
คนขับรถเบ้นคันนี้เป็นเบ้นสีเทานะคะ
ซึ่งตัวผู้เสียหายเนี่ยให้การว่าวันนั้นเนี่ยเขาขับรถตู้จะไปส่งนักท่องเที่ยว
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะบนถนนเจ้าฟ้าตะวันตก
ในพื้นที่เมืองภูเก็ตช่วงที่กำลังลงอุโมงดาราสมุทรเนี่ยนะคะ
เหมือนกับขับมาถึงปากที่จะลงอุโมง
เขาก็เลยเบี่ยงเลนมาทางซ้ายเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปแยกดาราสมุทร
แต่ว่าเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถคู่กรณีเนี่ยนะคะ
ขับมาจากด้านหลังของเขาพอดีแล้วก็ชนรถของเขา
จากนั้นเขาเองก็มีการเร่งเครื่องนะคะ
เร่งเครื่องแล้วก็ปาดหน้ารถอย่างที่เห็น
คือรถเบนท์เร่งเครื่องปาดหน้ารถตู้แล้วก็ลงมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แม้ว่าจะขอโทษแต่สุดท้ายเขาก็โดนต่อยนะคะ
ท้ายที่สุดตำรวจก็จะมีการเชิญตัวทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เดี๋ยวมาสอบปากคำเพิ่มเติมรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ถ้าดูเฉพาะวงจรกล้องจากกล้องหน้ารถของรถตู้เนี่ย
ก็จะเห็นว่ามันมีการปาดหน้าโดยฝั่งของรถเบน
เหมือนจะมีเฉียวชนด้วยหรือเปล่าตรงด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามคงต้องรอฟังจากทางด้านของรถเบนท์ด้วย
ว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ใครชนใครใครผิดใครถูกเนี่ยต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
หรืออาจจะต้องแยกเป็นต่างกรรมต่างวาระนะฮะ